เหลือเวลาอีกประมาณ สิบหก วันก็จะเปิดฉากขึ้นนะครับ

จากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ที่สร้างรอยยิ้มให้กับทักในกีฬาไทยครับ

ธรรมเนียบรัฐบาลหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบ ที่ฟิลิปปินส์
ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ
ซึ่งในช่วงท้ายครับนายธนาชัยประสิทธิ
หัวหน้านักกีฬาไทยได้มอบกระเป๋าเป้ให้กับ
นายกเป็นที่ละลึกซึ่งนายกได้ชูกระเป๋าขึ้น
พร้อมกับพูดแบบติดตลกเรียกเสียงหัวเราะจากนักกีฬาได้นะครับ
แต่ว่าจะพูดอะไรนั้นลองไปฟังกันดูครับ
ก็ในสมัยที่แล้วเนี่ยจริงๆจะมีการออกกำลังกายในช่วงวันพุธ
ท่านก็ใส่เสื้อกีฬาบ่อยแต่ว่าปีนี้ดูจะยุ่งนะครับ

เห็นไหมแฮชแท็กนายกเป็นคนตลก
ก็สามารถลดความเครียดให้กับนักกีฬาอย่างนี้เหรอ?

ใช่ค่ะอย่าลืมติดตามเนาะหนึ่งทุ่มสิบนาทีวันนี้
จริงคุณผู้ชมเปิดยาวตั้งแต่เที่ยงนี้เปิดทิ้งไว้เลยไทยรัฐทีวี
ใช่จะได้ไม่ต้องมานั่งจำว่ากี่โมงใช่ไหมคะจะได้ลุ้นกัน